คุณผู้ชมเชียงใหม่ตอนนี้หลายคนใจเต้นตุ้มต่อมเลย
ตกลงมันจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองเชียงใหม่ไหม
ตั้งแต่กำแพงถล่มใช่ไหมคะล่าสุดพระธาตุอีก
วันนี้ค่ะมัคคนายกวัดศรีสุพรรณก็เลย
มนต์พระสงฆ์ระดับเจ้าคณะตำบลห้ารูปเลยนะคะ
มาทำพิธีสวดถอนหลังจากที่นี่
พระธาตุเจดีอายุห้าร้อยกว่าปีพังถล่มลงมาแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าก็เป็นการนิมนต์พระมา
เพื่อที่จะทำพิธีสวดถอนขับไล่สิ่งอัปมงคล
แล้วก็เพื่อให้เกิดสิริมงคลก่อนที่จะมีการบูรณะนะคะ

โดยหลังจากพระเจดีธาตุสูงประมาณตึกสามชั้น
อายุห้าร้อยยี่สิบสองปีของวัดศรีสุพรรณ
ที่ตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
มันพังลงมาเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
คือเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นสาเหตุจากฝนตกหนักด้วยแหละ
เพราะว่าพระธาตุก่อนหน้านี้มีรอยร้าวอยู่
แล้วเขาก็เลยมีการสั่งป้องกันสั่งปิดโรงเรียนที่อยู่ข้างเคียงไปแล้ว

ดินอุ้มน้ำหนักมันก็เลยพังลงมาแบบนี้
แต่เคราะห์ดีที่มีการป้องกันล่วงหน้าก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรเลยนะคะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ศิลปากรที่เจ็ดก็มาตรวจสอบองค์พระเจดีค่ะ
นายเทิดศักดิ์เย็นจุระผู้อำนวยการกลุ่มอนุรักษ์โบราณสถานบอกว่า
ความเสียหายที่พบเนี่ยมาจากแกนในพระเจดี
เพราะในอดีตมีการพอกปูนซีเมนครอบองค์พระเจดีของเดิม
โดยไม่มีการเสริมโครงสร้างอะไรช่วยไว้เลย
เหมือนกับเป็นการไปเพิ่มน้ำหนักบนร่างของคนแก่ค่ะ

มันก็แบกได้ถึงจุดนึงอะแต่พอสุดท้ายแล้วแรงไม่ไหวค่ะ

พื้นที่โดยรอบมีการเทคอนกรีตด้วย

เจดีก็เลยพังทลายลงมาอย่างที่เห็นนะคะ
สำหรับวัตถุมงคลที่พบในองค์พระธาตุ

ว่าพระแล้วก็เม็ดพระธาตุที่เจอเนี่ยเป็นศิลปะยุคไหน

ซึ่งทางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่

แล้วก็ให้ทางวัดเป็นผู้เก็บรักษาเอาไว้ตามเดิมค่ะ
ส่วนช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมานะคะ
มรรคนายกวัดศรีสุพรรณก็ทำพิธีขึ้นเท้าทั้งสี่
อันเชิญบอกกล่าวเทวดาและเจ้านายฝ่ายเหนือ
ที่ได้สร้างองค์เจดีวัดศรีสุพรรณ

ที่นำโดยพระครูประพัฒน์ธรรมรังศรี

และเจ้าอาวาสวัดกุเต้าเป็นประธานสงฆ์

แล้วก็สวดถอนองค์พระเจดีเก่าแก่
เพื่อเป็นการขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในองค์พระเจดี
ก่อนที่จะให้ช่างมารื้อเศษอิดที่พังลงมาค่ะ
มีชาวชุมชนวัดศรีสุพรรณรวมทั้งชาวเชียงใหม่แต่งกายด้วยชุดขาว
นำเอาข้าวตอกดอกไม้น้ำขมิ้นส้มปล่อยทูบเทียน
มาร่วมพิธีสวดถอนกันเยอะแยะเลยนะคะ

หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการทำการรื้อถอนองค์พระธาตุเจดีที่พังถล่ม
ซึ่งนักโบราณคดีของสำนักศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่
ก็จะมาร่วมกันวางแผนการบูรณะพระธาตุเจดีต่อไปค่ะ
ได้คุยกับนางวิลานีนะคะผู้ร่วมพิธีสวดถอนบอกว่า
นี่ถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยก็ว่าได้ เพราะเธอเองก็เป็นลูกศิษย์โรงเรียนวัดศรีสุพรรณค่ะ และว่าพระเจดีย์แห่งนี้เนี่ยก็เป็นพระเจดีย์ที่เป็นศรัทธาของวัดมายาวนาน ตอนที่
รู้ข่าวเนี่ยเธอร้องไห้แล้วก็รับไม่ได้เลยนะคะเธอบอกเสียใจมากจริงๆแต่พอรู้ข่าวว่าจะมีพิธีสวดถอน
เธอก็เลยรีบมาร่วมพิธีเพื่อขอขมาองค์พระธาตุเจดีค่ะ
จากที่บ้านมาที่นี่ที่วัดนี่ก็ประมาณสักสิบนาทีค่ะ
ยังไม่มีใครเตื้อ มันเป็น ความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้แล้วเนาะ
เพราะเมื่อเจ้าเฮายังมาองค์เปิ้นยัง สมบูรณ์อยู่เนาะ เจ้า เนี่ยเจ้า
ล่าสุดมีการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งบริเวณอาคารโรงเรียนวัดศรี
สุพรรณนะคะที่ตั้งอยู่ใกล้กับองค์พระธาตุเจดี
ด้านบนก็ค่อยค่อยเทแล้วก็ พังลงมานี่ค่ะ อ๋อ

ก็จะเป็นวินาทีเดียวกับที่มีชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้

ก็จะเห็นว่ามุมนี้จะชัดว่าฝั่งนี้ก่อน
ใช่ฝั่งซ้ายก่อนแล้วก็จากนั้นที่เหลือทั้งหมด
ก็ค่อยเอียงเทลงมาแล้วก็ร่วงลงมาหมดเลยนะคะ

เพราะว่าอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดที่อยู่ฝั่งโรงเรียน

เพราะมันเกิดหลังจากที่กำแพงเมืองถล่มไม่นานเอง
มันตามกันมาติดติดเลยอะ

ชาวเชียงใหม่เขาก็เลยเอาจริงอดน้อยไม่ได้
ว่านี่มันอาเภษอะไรหรือเปล่า